จริงจะให้ดูอีกประเพณีหนึ่งค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูวันไหลเกาะขาม
เอาจริงนะในฐานะที่พี่เคยทำข่าวมานาน

ยังไม่เคยไปเลย ก้มไปดูแล้วดอม ปีหน้าต้องไปเว้ย อยากไปไหม เห็นไหม เห็นไหม
นี่วันไหลเกาะขามกับการอุ้มสาวลงน้ำ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยจังหวะนี้จังหวะ
คือต้องเปิดประเดิมคู่แรกก่อนนะ
นี่ค่ะสงกรานเกาะศรีชังวันไหลเกาะขามอุ้มสาวลงน้ำ

คือมีทั้งมีทั้งเมียที่และเป็นคนที่มาร่วม

แต่เขาบอกว่าต้องไม่ถือนะดอม

ก็อาจเกิดมีแบบหนุ่มมาขออุ้มลงน้ำ

แต่อุ้มลงน้ำเฉยอย่าอุ้มไปที่อื่นนะ
ใช่ นี่แหละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชายหาดเกาะขามใหญ่นะคะ
ที่อำเภอกเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้
ประเพณีนี้นะคุณผู้ชมประเพณีท้องถิ่นเก่าแก่

วันเมื่อวานอาจจะเป็นวันที่หนุ่มสาว
ไม่หนุ่มสาวหนุ่มใหญ่ก็มาสาวใหญ่ก็มาค่ะ
อุ้มสาวลงน้ำลงทะเลได้
และที่เกาะศรีชังเขาจะไม่เล่นน้ำไม่สาดน้ำกันเพราะอะไร

ใช่แต่พี่จะมาร่วมประเพณีแบบนี้ถูก

แต่นู้นสมัยราชการที่ห้าแล้วคุณผู้ ชม โอ้ ยาวนาน
คือพอไปถึงปุ๊บเล็งก่อน

แสดงว่าคือถ้าพี่กระดอมไปปีหน้า

เผื่อว่าเราถูกใจสาวที่นั่น

ขออนุญาตนะครับเออ ชอบเฮ้ย

ต่อให้จะเป็นประเพณีไปขอเขาก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็อุ้มลงน้ำเพื่อความสนุกสนาน

ยังมีแบบคุณย่าคุณยายผู้เท่าผู้แก่
ก็ได้ด้วยเหมือนกันเหมือนกับลูกหลานอุ้มแล้วก็ลงทะเล
คือจริงชาวเกาะศรีชังเขาจะเป็นชาวเลใช่ไหม
ออกเรือไปหาปลานานเขาจะกลับมาที
พอมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันช่วงสงกรานแบบนี้ได้อยู่กันเป็นครอบครัว
ก็เลยเหมือนกับพาผู้ใหญ่ไปลงเล่นน้ำอะไรแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นการขอพรกันในวันสงกราน
พาสาวลงเล่นน้ำเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะดอมไม่ใช่แบบนั้น

แบบที่เอาไอ้อะไรนะไอ้สระพลาสติกมา ไม่ได้ทำแบบนั้น อ๋อ